มันจะร่วงลงมาเมื่อไหร่เนี่ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ใครอยู่แถววิภาวดีก็คงเห็นข่าวนะคะ
เรื่องของป้ายโฆษณาขนาดใหญ่มันล้มลงมาเนี่ย
มันพับลงมาขนาดนั้นแต่ไม่ต้องห่วงหรอก
เจ้าหน้าที่เขาประสานงานดูแลความเรียบร้อยกันไปแล้ว
แต่ว่าคนกรุงอาจจะต้องเฝ้าระวังกันหน่อย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยแม้ว่าฝนจะไม่ตกหนักมาก
แต่ว่าก็ยังมีฝนเหมือนกับภาคอีสานกับภาคเหนือค่ะ
ช่วงนี้ก็มีฝนตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำใจ

ถึงขั้นว่าสามารถกักเก็บน้ำเติมเต็มปริมาณน้ำในเขื่อนได้
แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ลดอุณหภูมิความร้อนลงได้บ้าง
ทำให้ใจเราชุ่มชื้นขึ้นมาได้บ้างนะคะ
ตรวจสอบกันค่ะปัจจัยอะไรกันบ้างที่ทำให้เกิดกลุ่มฝน
แล้วก็เรื่องของภาวะต่างในช่วงนี้นะคะ
อย่างแรกค่ะปัจจัยหนึ่งนะคะที่ยังคงมีอยู่
แต่ว่าเพียงแค่ลดกำลังลงก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งถือว่าเป็นลมประจำฤดูช่วงนี้นะคะก็ลดกำลังลงเป็นกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ทั้งแถบอ่าวไทยและอันดามันฝนน้อยลงขณะเดียว
กันนะคะบริเวณตอนบนของภาคตั้งแต่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางบางส่วนค่ะที่จะมีฝนตกลงมา
ไหนบ้างแถบตะวันออกของประเทศไล่จนไปถึงตอนบนเนี่ยนะคะ
เหนือเนี่ยนะคะบริเวณนี้ค่ะจะมีฝนตกเยอะหน่อย
รวมไปถึงขอบของภาคอีสานแถบติดกับเวียดนาม
เพราะว่ามีห่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณนั้น
ทำให้แถบรอยต่อของประเทศมีฝนตกลงมานะคะ
ก็ถือว่าช่วยบรรเทาความร้อนได้ในระยะนี้
เพราะฉะนั้นภาพรวมของวันนี้แล้วค่ะ
ภาคเหนือจะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิความร้อน ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ภาคอีสานเช่นกันนะคะตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็ตกกระจายทั่วทั้งภูมิภาค
ภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
แต่ว่าก็จะหนักตามที่แผนที่เราได้แสดงให้เห็นนะคะ

ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
จันทบุรีและตราดที่เป็นช่องง่อนแหลมออกมาเนี่ยค่ะเจอหนักหน่อย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะก็มีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่เช่นกัน
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรแต่ว่าชาวตรังและสตูนเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่

เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเฝ้าระวังทั้งเรื่องของลมที่มันจะพัดมา
บ้านไหนสิ่งปลูกสร้างใดที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็คงต้องเฝ้าระวังกันให้ดี
เตือนแล้วเตือนอีกคุณผู้ชมเพราะว่าของแบบนี้มันเป็นอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าแล้วลมมาค่ะ
ดิฉันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ